กันเรื่องของความเชื่อเลยดีกว่านะฮะก็เป็นโค้งสุดท้ายจริงแล้วล่ะ
ก่อนจะไปลุ้นกันช่วงบ่ายกับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ผมพาไปเริ่มดูที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกันก่อนละกัน

แน่นอนนะฮะสาธุชนนักเสี่ยงโชคเขาไปกันอย่างเนื่องแน่นเลยนะฮะ

ทั้งพระเงินพระทองกุมารจุกดำกุมารน้องก้าวเลิฟเลิฟ
ไอ้ไข่สามนครตาทองงิ้วราย เซียนแปะโรงศรีเจ้าสัวยี่กอฮง
ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของโชคลาภทั้งหมดทั้งสิ้น
ใครศรัทธารูปแบบไหนก็ไปอย่างนั้นแล้วก็ไปวิธีการทำพิธีให้ท่านอาจารย์แปะนั้น พรมน้ำมนต์นะ
เปิดขุมทรัพย์รับโชคเขาว่าอย่างนั้นนะประกอบพิธีบวงสวงขอโชคขอลาบเลย
ด้วยพระอาจารย์แป๊ะนี่แหละเจ้าอาวาสนะฮะก็ใช้เวลาร่วมสองชั่วโมง สวดกันไปแล้วก็พรมน้ำมนต์กันไป
นางสาววราพรอายุห้าสิบปีเป็นแม่ค้าดอกไม้นะฮะที่ปากคลองตลาดกรุงเทพเดินทางไปเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าเขาไปร่วมพิธีปกติแล้วนะพอรู้ว่าจะมีพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชค
ก็จะเดินทางมาร่วมพิธีเขาจะไม่พลาดนะฮะทุกครั้งที่มาก็จะเอาธนบัตรเนี่ย ของเขาเองเนี่ยมา แลกกับธนบัตรที่นี่
แล้วเขาเคยถูกมาแล้วสิบครั้ง ทำแบบนี้เขาเดินไปที่หน้าหน้าตักขององค์พระใช่ไหม โอ้โห
ก็เอาแบงค์ของตัวเองไปแลกกับแบงค์ที่อยู่ตรงนั้นแลกกลับมาแลกกลับมา
แล้วก็จะเอาไปเสี่ยงโชคอีกย้ำว่าทำแบบนี้แล้วถูกมาแล้วสิบครั้ง
โอ้โหจะมีครั้งที่สิบเอ็ดไหมวันนี้
นั่นน่ะสิ เออ ค่ะ ตามซะหน่อยไหม

ยังพอมีกำลังอยู่สักเหลืออยู่นี่แบงค์สีเขียวในกระเป๋าเนี่ยยี่สิบบาท
ส่วนที่ประดิษฐานพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่นะครับ
บริเวณสาราข้างพระวิหารวัดล่ามช้างตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ
ชาวบ้านไปไหว้ขอพรโชคลาภนะครับจุดเทียนทั้งสีเหลืองและสีขาวลงในอ่างน้ำมนต์ปรากฏว่า
เห็นตัวเลขเด่นชัดเหมือนกันสร้างความฮือฮาให้แก่ผู้ที่หมุนเวียนเข้าไปกันในช่วงโค้งสุดท้ายครับ
ส่วนพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่นี่แหละครับเป็นพระพุทธรูปรุ่นสิงห์หนึ่งศิลปะสมัยเชียงแสน
ขนาดหน้าตักนะครับ สามสิบเก้า นิ้วสูง สามสิบห้า นิ้ว น้ำหนัก สองร้อย กิโลกรัม
ที่สร้างในพิธีเฉลิมฉลองนครเชียงใหม่ครบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีนะครับเมื่อปี สองพันห้า
โดยเนื้อพระพุทธรูปสร้างมาจากมวลดอกไม้แห้งนานาชนิดจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งในประเทศและทั่วโลก
ประดิษฐานไว้บนพระวิหารของวัดมาร่วมสี่ปีแล้วครับ
ต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ไปที่อำเภอเมืองเจียงใหม่นะเจ้าที่แม่เหียกนะคะ
นักท่องเที่ยวพากันไปกราบไหว้นี่แหละศาลปู่แซะปู่แสะย่าแสะนะคะเป็นยักษ์ใจจักยักษ์ใจดี
ผู้พิทักษ์ปกป้องดอยคำนะคะที่เมืองเชียงใหม่ โดยคนในพื้นที่เนี่ยบอกว่าศาลปู่แสะย่าแสะเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องไปกราบไหว้สักการะ
บูชาถวายดอกไม้และควายปั้นควายปั้นนะคะ
อะคนไปแก้บนเยอะอย่างเงี้ย ต้องได้ไง เออ ก็ต้องได้ไง ใช่ไหม

ไหมเป็นหมื่นตัวดิฉันพูดเวอร์ไปไหม

หลักฐานเชิงประจักษ์แบบนี้ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมแล้วมีคนมากราบไห้จำนวนมากตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะ
ปู่กับย่าเนี่ยก็จะถูกแต่งกายในชุดที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ช่วงนี้ใส่ชุดสีแดงทั้งคู่แบบนี้ค่ะ
มีการประดับตกแต่งด้วยอัญมณีอย่างสวยงาม
เชื่อกันว่าผู้ที่ไปขอไม่ว่าจะโชคลาภ
ไม่ว่าความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงาน
ก็จะประสบเห็นผลดีนักแลค่ะ
ทุกปีจะมีประเพณีเลี้ยงโดงปู่แสะย่าแสะนะคะ
โดยจะมีการจัดขึ้นคือ สิบสี่ ค่ำเดือนเก้าของทางภาคเหนือ
ซึ่งจะมีการล้มควายหนึ่งตัวเส้นสังเวย
โดยร่างทรงจะกินเนื้อควายสด

ใช่ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญที่ชาวบ้านในพื้นที่เข้าร่วม
ตามความเคารพสัทธามาอย่างยาวนานแล้วค่ะ
โอ้โหเห็นรูปปั้นของปู่แสนแล้วขลังน่าดู ค่ะ

นักแสวงโชคทยอยเดินทางไปที่วัดป่าพรมยาน

ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลขอโชคลาภ

ซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดที่อยู่ในวิหารกลางน้ำ
แล้วก็นี่ฮะอย่างที่เห็นคือสรีระสังขารของหลวงพ่อนโม
อดีตเจ้าอาวาสวัดนะผู้ก่อสร้างวัดป่าพรหมยาน
ซึ่งสรีระของหลวงพ่อนั้นนะฮะได้กลายร่างเป็นหินนะคุณ
แข็งจนเป็นหินเลยให้คนไปกราบไหว้ขอพร
ก็ไม่ได้เน่าไม่ได้เปื่อยอะไรนะฮะ
คนก็ไปไหว้ไหว้เสร็จปุ๊บก็ไปขอพรมีรูปปั้นไอ้ไข่ด้วย
โชคให้ลาบกันมาตลอดแหละนะครับ
นางสาวสิริพรอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เป็นหนึ่งคนที่เดินทางไปจากจังหวัดชนบุรีก็บอกว่า
นี่นะก็เดินทางมาขอพรแหละแล้วก็แก้บนด้วย
เพราะตัวเธอมีอาชีพเป็นแม่ค้าเร่ตะเวน
ขายของทั่วไปล่ะครับนะด้วยรถซาเล้งเก่าๆคันหนึ่ง ครับ
หาเช้ากินค่ำพอมีโอกาสผ่านมา
แวะมากราบไหว้ขอพรพระท่านที่นี่

จากเป็นแม่ค้าเร่ขายของตามข้างทางหาเช้ากินค่ำ

อยู่มีกินเลยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าท่านให้พรหรือเป็นเพราะความพยายามตัวเองก็ไม่รู้แหละนะ เออดีจัง
แต่มันก็คือ เออมันประกอบกัน ประกอบกัน เออ
มันก็เลยบอกว่าเนี่ยมีรถขับแล้วป้ายแดงด้วยอะ สังเกตป้ายแดงของเขาให้ดีนะ โอ้ดีจัง
ผมบอกไม่ได้นะคุณดูเอานะ ผมมองไม่เห็นเหมือนกันมองไม่เห็น
เพราะในสคริปต์ก็ไม่มีนะแต่ให้ดูรถป้ายแดงเขาให้ดีว่าทะเบียนอะไร
เพราะนี่เขาได้มาจากการที่ได้พรจากหลวงพ่อท่านแล้วก็ทำมาหากิน
ก็เลยเอากระบะป้ายแดงเนี่ยมาเลยมาแก้บนแล้วก็จะสารต่ออาชีพของตัวเองต่อไป
หาเงินขาทองให้เยอะแล้วก็ขับรถคันนี้มา
ย้ำเลยนะเธอบอกเองเลยนะนอกจากพรแล้วเธอขยันทำมาหากินด้วยนะ
มือของเราประกอบกับพรที่ท่านให้มามันก็บวกกันไป

ชัยตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทองครับขออภัยครับ
มีชาวบ้านนักท่องเที่ยวไปขอโชคลาภกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่กันสุดคึกคักทีเดียว
ส่องเลขเด็ดปลายประทัดที่แขวนคอไอ้ไข่เห็นจะๆนะครับ
เตรียมนำไปเสี่ยงดวงครับซึ่งเลขปลายประทัดที่แขวนอยู่บริเวณคอไอ้ไข่เนี่ย
มีคนถูกรางวัลติดต่อกันมาแล้วหลายงวดเป็นกระแสแรงอย่างต่อเนื่อง
และด้วยแรงพลังแห่งศรัทธานะครับแต่ละวันจะมีชาวบ้านมีนักท่องเที่ยว
มากราบไหว้ขอโชคลาภและนำรูปปั้นไก่ชนบ้างล่ะ
ชุดทหารหนังสติ๊กของเล่นต่างมาแก้บนและแน่นอนครับ
ต้องมีการจุดประทัดเสียงดังกึกกล้องทั้งวันเลยครับ
พาไปที่วัดบ้านบุรีรำแต่ไม่ได้อยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะจ๊ะ
อยู่ที่นี่ค่ะนครสวรรค์นะคะชาวบ้านไปกันที่ตำบลศาลเจ้าไก่ต่อนะคะ
แล้วจะบอกว่าหลายงวดที่ผ่านมาได้โดนไปหลายงวดติดต่อกันแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมาแก้บนแบบนี้งวดล่าสุดที่ได้มาเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเขามีการไปจุดทูบไหว้ไอ้ไข่ที่วัดบ้านบุรีรำตรงนี้แหละ
แล้วปรากฏว่าเลขที่ทูบเนี่ยมันปรากฏขึ้นมาเขาก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่มานะคะ
ชาวบ้านพากันถูกหลายคนหลายงวดติดต่อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องทำคือ
มาแก้บนใช่ไหมเช่นหนังสติ๊กพร้อมลูกกระสุนดินปืน
ชุดทหารรูปปั้นไก่ของเล่นอีกหลายรายการที่ไอ้ไข่หรือว่าพี่ไข่ชอบค่ะ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านไปขอพรกันเยอะเลยนะคะแล้วจะบอกว่าเขามีการไปจุดทูบ
แล้วล้วงลูกปิงปอง บรรจุตัวเลขในไหอุ้ยตายแล้ว ไม่ต้องบอกหรอกค่ะ นี่ไงอืม
ถ้าเห็นชัดขนาดนี้แล้วนะคะแล้วชาวบ้านบอกว่านี่แหละ
ในเมื่อถูกกันหลายงวดแล้วใช่ไหมจะไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายนั่นแหละที่เห็น
เมื่อกี้มีคุณผู้ชมบอกมาแล้วฮะทะเบียนรถป้ายแดงเมื่อสักครู่ครับ
ทะเบียนศูนย์แปดสองแปดครับของแม่ค้าคนเมื่อกี้ อ๋อขอบคุณมากนะครับ